ไปตามถามทั้งบิ๊กตู่และบิ๊กป้อม
ว่าเอ๊ะยังไงเนี่ยตัดหน้าปาดหน้าเค้กกันหรือเปล่าในการลงพื้นที่

คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีกำหนดการจะลงพื้นที่จังหวัดชุมพร ค่ะ
แล้วก็มีรายงานข่าวมาว่าบิ๊กป้อมก็จะไปเหมือนกัน

เขาไปที่เดียวกันตลอดเลยแต่ว่าไปเหลื่อมกันแป๊บ

ตั้งแต่บิ๊กตู่เปิดตัวไปอยู่กับพักรวมไทยสร้างชาติ

เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวเจอพลเอกประวิทย์วงสุวรรณก่อนนะครับ
รองนายกหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พี่ใหญ่ของสามปอนะฮะบิ๊กป้อมนะครับ
ก็เลยขอถามบิ๊กป้อมหน่อยว่าเอ๊ะตกลงเขาว่ากันว่า
จะไปตัดหน้าไปปาดหน้ากันเวลาลงพื้นที่เนี่ยจริงหรือเปล่า
นะฮะ บิ๊กป้อมนี่โอ้โหท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะฮะ
หันมาตอบนักข่าวว่ายังไงเอาลองฟังก่อนนะครับ
กำหนดการจะลงพื้นที่ชุมพรไหมคะ เราได้คุยกับนายกยังครับตอนนี้ คุยทุกวันเลยโอ้โหถามอยู่ได้ คุยทั้ง วันเลยโอ้โห ไม่มีอะไรหรอก เออ ดี คุยกันดีใช่ไหมครับท่าน ไม่มีอะไรนะครับ พื้นที่ผ่านกันไปผ่านมาเขาก็เลยคิดกันไงลุงป้อมเขาก็เลยลุง ป้อมน่าจะชี้แจงนะคะลุง ชี้แจงเรื่องอะไร ไม่มีเรื่องลงพื้นที่อย่างนี้กลายเป็น
โอ้โหถามอยู่ได้พี่อุ๋ยเนี่ย เออ จะให้ชี้แจงเรื่องอะไร
กับบิ๊กตูก็คุยทุกวันเห็นไหมฮะ
หลังก็เริ่มอาจจะงานเยอะหรือเปล่า
ก็ อาจจะอยู่ไกลน้องนักข่าวเลยตะโกนเสียงดังหน่อย
ท่านผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีนะครับ
วันนี้ก็ถูกถามเรื่องนี้เหมือนกัน
นี่เดี๋ยวดูบิ๊กตู่นะฮะ
ตอนที่ตอบคำถามนักข่าวนะครับเรื่องการลงพื้นที่แล้วก็แบบแม่

แผ่นดินนี้เนี่ยแผ่นดินผืนนี้
ใครจะไปไหนก็ได้นะอรัชพร
จะไปก่อนหรือหลังก็ไปได้

มันจะมีปัญหาอะไร ไม่มีค่ะ
ยืนยันว่าการลงพื้นที่ของตัวเองเนี่ย

เวลาราชการถ้าพักรวมไทยสร้างชาติต้องการให้ไปช่วยหาเสียงที่ไหน
ก็ต้องไปก็ต้องเปลี่ยนบทบาทให้ชัดเจนก็เท่านั้น
ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าเอาแล้วทีนี้เวลาลงพื้นที่ไปเนี่ย
เห็นบิ๊กป้อมก็ไปตลอดเลย บิ๊กตู่จะไปไหน ค่ะ
ป้อมไปก่อนตลอดเลยนี่วันเสาร์จะไปชุมพร
ป้อมมีข่าวว่าจะไปชุมพรอีกเหมือนกัน
นายกบอกก็ผมก็ไม่ได้ผูกขาเขาไว้นี่นะ

จะไปไหนก็ไปกันได้ทั้งนั้นเวลาเดียวกันก็ไปได้นะ

ค่ะ ก็ใครจะไปก็ไปสิมันแผ่นดินผืนนี้ใครไปไหนก็ไปได้หรือใครจะไปก่อนไปหลังก็ไม่มีปัญหานี่ผมไม่ได้ ขัดข้องเพราะฉะนั้นอย่าไปเสนอข่าวทำนองนี้นะ ไม่แต่ต่อไปแล้ว แต่ว่า ที่เกิดขึ้นทั้งสองท่านลงในเวลาใกล้เคียงกันมันก็ทำให้คนมอง ผมไม่ได้ไปผูกขาเขาไว้นะ ท่านก็ไม่ได้ผูกขาผมผมไปไหนก็ไปได้ไปไหนก็
ไปได้ ไปเวลาเดียวกันก็ได้ ไม่มีปัญหาหรอก มองว่าเป็นยุทธศาสตร์นะคะเพราะว่าในกระแส ขอบคุณครับพี่

จะไปเวลาไหนมันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน
เมื่อวานคือเอาไปอ่านแล้วกลับเลย
หลังจากให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเสร็จนะครับพลเอกประยุทธ์นะครับ
พร้อมด้วยเลขาธิการนายมนตรีนะครับคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
คุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายมนตรี
ลงพื้นที่ไปที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ไปพบปะกับประชาชนที่ได้รับการจัดสรรพื้นที่ใช้ประโยชน์ที่อบตวังยาว
พร้อมกับบอกกับชาวบ้านว่าคนที่จัดสรรที่ดินให้เนี่ยนะ
คือคุณพีรพันธ์เลขาธิการนายกที่เข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้
เกี่ยวเรื่องการจัดสรรพื้นที่ที่ดินเพื่อให้ใช้ประโยชน์กัน
ก็มีชาวบ้านที่มาขอให้นายกแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินทับซ้อน

บอกมีอยู่เก้าสิบห้าครอบครัวยังไม่มีเอกสารสิทธิ์
ก่อนเดินทางกลับพลเอกประยุทธ์ก็ย้ำกับชาวบ้านว่า
นี่ไม่ได้มาหาเสียงนะเนี่ยนี่มาในฐานะนายกนะ
มาให้ความเป็นธรรมมาช่วยเหลือชาวบ้าน
เดี๋ยวลองดูหน่อยนะฮะ หอมแก้มนายกค่ะ ไปไปไปป้าบอก อ่านี่
คุณอรัชพรคือก็มีคนไปตั้งข้อสังเกตอีกนะ

บิ๊กตู่ลงพื้นที่ลงพื้นที่สุพรรณในฐานะนายก
เรื่องปัญหาที่ดินทำกินของชาวบ้านใช่ไหม

ก่อนหน้านี้บิ๊กป้อมก็ไปแก้ปัญหาเรื่องที่ดินทำกินให้กับชาวบ้าน

ก็ดีฮะจะมีคนช่วยเหลือประชาชนเยอะอันนี้ดี
ผลลัพธ์ตกที่ประชาชนถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
พลเอกประวิทย์นะครับวันนี้หลังประชุมคอรมอเสร็จนะครับ
วันนี้ก็ไปในฐานะหัวหน้าพักพลังประชารัฐนะฮะ

ไปต้อนรับคุณสกลทีพัทยากุลอดีตรองผู้ว่ากอทม

ซึ่งก็สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากอทมที่ผ่านมานี่แหละ
แต่อาจารย์ชัดชาติได้เนี่ยฮะคุณสกลทีเนี่ยก่อนหน้านี้มีการคาดหมายกันว่า
ยังไงก็คงไปอยู่พักเดียวกับบิ๊กตู่

พลเอกประยุทธ์นะฮะน่าจะไปรวมไทยสร้างชาติ
แต่วันนี้มาเปิดตัวเข้าพักพลังประชารัฐนะฮะ
แล้วจะได้เป็นหัวหน้าทีมดูแลว่าที่ผู้สมัครสอสอกอทมของพักพลังประชารัฐด้วยนะครับ
พร้อมกับเปิดตัวว่าที่ ยี่สิบแปด ผู้สมัครสสกทมของพรรคพลังประชารัฐ

แล้วในจำนวนว่าที่ผู้สมัครสอสอกอทมพักพลังประชารัฐนะครับ
มีคุณป๊อปนิธิบุญยรัฐกริน ลูกชายของพลเอกสนธิบุญยรัฐกลิน

บิ๊กบังอดีตประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติหรือคอมช.
คุณป๊อปนี่เป็นสามีของคุณเป้ยปานวาด

คือคุณป๊อปก็ยืนยันว่าตั้งใจจริงอยากมาทำงานรับใช้ประชาชน

ส่วนคุณสกลทีนะครับบอกว่าการเลือกตั้งในกรุงเทพเนี่ยยอมรับว่าไม่ใช่สนามเลือกตั้งที่ง่าย
มีหลายพักแต่ละพักก็มีผู้สมัครที่พร้อมชิงชัยแข่งขัน
แย่งฐานเสียงกันแล้วฐานเสียงก็ทับซ้อนกันด้วย
คุณสกลทีบอกว่าเข้าใจว่าคนที่เชียร์พลเอกประยุทธ์เนี่ยอยากให้คุณสกลทีไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์ที่รวมไทยสร้างชาติ

แต่ได้ตัดสินใจดีเรียบร้อยแล้วว่า อยู่ร่วมกับพลเอกประวิตรแล้วก็พรรคพลังประชารัฐ จะทำทุกอย่างได้อย่างเต็มที่แล้วก็อิสระมากกว่า
คนที่เชียร์อยู่อาจจะผิดหวังแต่ส่วนตัวขอยืนยันว่า ยังเคารพพลเอกประยุทธ์และร่วมงานได้กับทุกคนนะฮะ
แต่ตอนนี้ขอเลือกพักพลังประชารัฐและบิ๊กป้อม
โอ้ยนี่ชัดเจนนะ